เขาก็ถามเราก่อนว่า คุณลุงหนูจะไป บิ๊กซีรัชดาเขาบอกได้ครับ
บอกพอได้ครับเขาขึ้นเขาจะนั่งตรงนี้บอกบอกหนูขอนั่งหน้าได้ไหม
เพราะของลงก็วางอย่างเงี้ยเนาะขวดน้ำขวดอะไรไว้กินเนี่ย
เขาบอกได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้เพราะนั่งหลังหนูเมารถ
เขาว่างั้นได้ครับบอกอ้าว แต่ครับพอนั่งไปเขาก็ถามนะ
คุยไปเรื่อยๆเขาก็ถามสารทุกข์สุขดิบลุงอะลุงก็ตอบเข้าไปว่า
ครอบครัวผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้ผมเคยลำบากมาแล้ว
ผมต้องมาทำงานทำหากินอย่างนี้ วันหนึ่งวันหนึ่งผมได้ไม่กี่บาทหรอก
ผมก็คุยเข้าไปอย่างนี้ แล้วทีนี้พอ ค่ะ ท่าทีตอนที่คุยค่ะคุณลุง
คือแต่งตัวยังไงดูแล้วไว้ใจได้ไหม ไว้ใจได้เลยครับ
แล้วทีนี้เขาอ้างตัวว่าเป็นข้าราชการ เขาบอกเขาเป็นข้าราชการ
ค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าฉันเนี่ยจะไปบิ๊กซีรัชดา
จะไปเอากระเช้า แล้วจะไปเยี่ยม พ่อของ ของน้องเขาอีกคนหนึ่งที่
เขาบอกอ้าวผมก็ถามว่าเป็นไรอะเขาบอกว่าตกตกที่สูงลงมาแล้วทีนี้ขาเขาเจ็บ
เขาบอกเขาเดินไม่ได้เราก็เช้าไปเยี่ยมเขาเขาว่างั้นโอ้โห
แล้วทีนี้ อะได้พอพอไปถึงปุ๊บ พอไปถึงบิ๊กซีเนาะ
ลุงก็พาไปถึงบิ๊กซีพอถึงบิ๊กซีก็เลี้ยวเข้าไปปุ๊บ
พอเลี้ยวเข้าไปปุ๊บเขาบอกว่าจอดตรงนี้จอดตรงนี้จอดตรงนี้ก็คือว่าค่ะ
ที่เขาเข้าจอดเต็มแล้วใช่ไหมลูกพอเลี้ยวเข้าไปปุ๊บล็อกที่สองอะ
ก็จอดขวางเขาอยู่อย่างนี้ก็คือให้เขาลงก่อนเขาขอลงก่อนเขาว่างั้น
พอเขาจะลงเป็ดปุ๊บเขาก็หยิบกระเป๋าคล้ายๆกระเป๋าตังค์เขาอะ
ยาวๆแบบผู้หญิงใช่ไหม แล้วก็หยิบแบงค์พันแบงค์ห้าร้อย ค่ะ
เผยออกมาว่า แล้วก็ถามว่าคุณลุงขอแลกตังค์หน่อย

เขาก็หยิบแบงค์พันไปเยอะมาอย่างนี้แล้วก็แบงค์ห้าร้อยไปเยอะมาอย่างนี้
อีกแบงค์ร้อยอะ แล้วทีนี้ก็ผมลุงก็มาหาในกระเป๋านี่ห้าร้อยถืออยู่อย่างนี้เขา บอกเอาตังค์มาก่อน เพราะว่า ผมเคยโดนมาแล้วผมบอกงี้บอกไม่เป็นไรฉันเป็นข้าราชการเดี๋ยวฉันโอนให้จัดการไม่มีปัญหาเขาว่างั้น ค่ะ ค่ะ
ซึ่งณขณะนั้นเนี่ยถือกระเป๋าตังค์อยู่กับ แบงค์ปลีกของคุณลุงที่ เพิ่งได้มา ใช่ ใช่ ใช่
ประตูล็อกประตูรถล็อกอยู่ อืมอืม ล็อกอยู่แต่เขาเปิดเองได้ เขาเปิดแล้วเขาลงไปเลย
ทางนี้ผมลุงไม่ไม่ได้ล็อกไม่ได้เปิดล็อกเลย ค่ะ พอหลังจากที่เขารับเงินมาปุ๊บ
ลุงก็หันไป เก็บล้วงแบงค์แบงค์ไปอีก แบงค์แบงค์แบงค์แบงค์ห้าร้อยแบงค์แบงค์ร้อยอีกห้าร้อยตรงนี้
แล้วทีนี้แบงค์แบงค์ห้าแบงค์แบงค์พันนี่เราให้เขาแล้ว ก็คือว่าเห็นเห็นว่าคงไม่มีอะไรมั้ง ค่ะ
เขาคงให้เราใช่ไหมฮะแล้วทีนี้ไอ้แบงค์ห้าร้อยเนี่ยพอไอ้แบงค์ร้อยห้าห้าใบเนี่ย
ลุงถือมา พอลุงถือมาเสร็จปุ๊บ ลุงก็ถืออยู่อย่างเงี้ยบอกเอามาก่อนเอาตังค์
เอาตังค์แรกมาก่อนเขาว่างั้นเพราะว่าผมเคยโดนแล้วผมไม่ไว้ใจ
เขาบอกไม่เป็นไรฉันเป็นข้าราชการเขาพูดเสียงดังนะ เขาเป็น อืม
ฉันเป็นข้าราชการเขาว่างั้น ไม่เป็นไรเขาก็หยิบตังค์ลงไปเลย
หยิบตังค์ปุ๊บแล้วเขาก็ลงไปก็ ลุงมองกระจกเขานะเขากึ่งเดิน
กึ่งวิ่งอะ เข้าเข้าไปในประตู ค่ะ อืมคุณลุงตะโกนเรียกไหม
ไม่ทันหรอกครับก็คือลงลงตรงนี้ไม่ได้เพราะรถมันจะเข้าตลอดเวลา
คือเปิดไม่ได้แล้ว เขาเปิดประตูแล้วเขาลงไปเลย เขาก็รีบเปิดประตูไปเลย
ถ้าทางโน้นมันจะลงง่าย ค่ะ เขาได้เงินไปจากคุณลุง พันห้า
ก็คือแบงค์ปีก หนึ่งพันกับอีกห้าร้อย แบงค์ปีกทั้งหมด หนึ่งพัน
เพื่อที่จะรอเงินแรก เพื่อจะรอเงินแรก เขาถือลงไปแล้วเขาก็เปิดลงไปเลย
แต่แบงค์ไอ้ที่พันหนึ่งอะลุงยื่นให้เขา ค่ะ

ลงไปตามดูเขาแล้วไปช่วยเขาหิ้วของขึ้นมาคิดอย่าง นั้นก็ลงได้ก็เดินตามเข้าไป ก็ได้ อืมค่ะ
ทำไมมันไม่เห็นนะไปไหนแล้วก็เลยถามยาม
ถามยามตัวเล็กๆ เขาบอก น้อง เห็นผู้หญิงมันอ้วน
แท็กซี่เขาบอกว่าแท็กซี่มีคันหนึ่งโดนไปพันหนึ่ง ก่อนลุงอะ ก็โดนอีกแล้วเขาว่างั้น ที่เดียวกันเลย จุด เดียวกันเลย เขาบอกเอาอีกแล้วเขาบอกเอาอีกแล้ว เดี๋ยวคุณลุงไปแจ้งความเลยนะเขาบอกลุงก็ไม่ อืม ที่เดียวกันเลย จุดจอดเดียวกัน เลย อ๋อค่ะ
ก็คงไม่มีคงพวกนี้มันคงเป็นแบบค
คล้ายว่าอาชีพเขานะ ยังไงมันก็ต้องรีบไปให้ไกลจากตรงนี้ถูกไหม
ค่ะ ส่วนตัวคุณลุงพอเจอเหตุการณ์แบบนี้
โอ้โหเครียดมากลูกสาวบอกพ่ออย่าเครียดนะ
เขารู้เลยว่าพ่อเป็นคนเครียดเป็นคนที่ คิดได้คิดน้อยเครียด
วันนั้นลุงก็นอนไม่หลับ ลุงนั้นไม่ได้เสียดายตังค์นะพันห้า
แต่ว่าเสียดายความรู้สึก เสียดายที่ว่าเงินตรงนั้นที่ได้มากว่าจะได้มาแต่ละบาท
เก็บมาก็ให้ครบพันห้า
ความคิดของลุงก็คือว่าหนึ่งอีกส่วนหนึ่งจะแบ่งให้หลานไปโรงเรียนเพราะหลานมาหา
แต่อีกตัวหนึ่งอะจะไว้ใช้ใช้หนี้เขา แล้วก็ซื้อพวกกุ้งซื้ออะไรว่าจะซื้อไปให้หลานกิน
ปรากฏว่าวันนั้นก็อดกันไปตังค์ให้หลานไปบ้านก็ไม่มี ค่ะ
แล้วผมบอกเฮ้ยทำไมเขาทำอย่างนี้เขา เป็นเป็น
เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเครียดมากเลยอะ ค่ะ

เขาติดต่ออะไรมาไหมตำรวจว่ายังไงบ้าง อื มอันนี้คือวันที่สองเลยสดๆร้อน ยังเลยครับยังไม่ ติดต่อ สดสดร้อนๆเลยครับผมไปตอนนั้นเลยเนี่ย ๆค่ะ อืมหลังจากนั้นนะคะคุณลุงมันมันทำให้ตัวคุณลุงคิดว่าต้องเราแวดระแวดระวังไหมหรือว่า อืม โอ้ระวังมากเลย ตั้งใจระวังมาก

คนนี้เจอแล้วจำแม่นจำได้ชัวร์เลย
ลูกลูกสาวเขาส่งไลน์มาให้พ่อ
ลูกสาวคนเล็กเขาเขาเขาเพื่อนเขาเยอะ
เขาส่งไปทางเพจเขาบอกว่า

ตัวคุณลุงเองอยากให้ตำรวจ
อยากให้จับได้ครับ คือไม่อยากให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่แท็กซี่หลายๆคัน จับได้ไหม
บางคนเนี่ยเขามีรถเช่าเป็นเขามีรถเช่านะครับ

ไหนจะหาค่าเช่าเติมก๊าซค่ากิน
แล้วลูกเขาล่ะที่รออยู่ที่บ้าน
ลูกเมียเขาล่ะที่รออยู่ที่บ้านที่รอกินข้าวพร้อมพ่อ
ที่ว่าจะเอาเงินส่วนที่เหลือจากค่าเช่าไปซื้อกับข้าวกินอะไรอย่างนี้
แต่เราก็ไม่คิดว่าคนอายุประมาณนี้แต่งตัวแบบนี้
ถูกต้องครับไม่น่าทำผมยังว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นอย่างนี้
คนนี้ก็โดนเนี่ย นี่ลูกสาวก็ส่งมาให้คนเดียวกันเลย ค่ะ
ใช่ไหม เนี่ย อืมมั่นใจเลยใช่ไหมลุง
คนนี้เลยนะคือถ้าเห็นหน้าปุ๊บจำได้เลยนะ แต่คนเนี้ย
คนนี้ลุงไม่แน่ใจว่ามันอ้วนไหม

ตกปลาเหมือนไม่คนไม่มีราศีราสันนะลูก

ถ้าไปชี้ตัวลุงชี้ตัวได้เป๊ะเลยล่ะ ค่ะ

ขอนั่งหน้าเหมือนกันเนี่ยลูกเขาบอกว่า ค่ะ

ถ้าสมมติว่าเจอเขาหรือว่าเขาให้ไปชี้ตัว

ทำเพื่ออะไรคุณทำอย่างนี้คุณรู้ไหมว่า

คือลูกเมียเขาที่ว่าเขารออยู่ที่บ้าน

ส่วนน้อย แต่ส่วนมากจะมา

พอถึงหน้านาเขาก็จะไปตักกลับไปทำนาของเขา

ไม่เป็นไรลูกเขาล่ะ เมียเขาล่ะ
พี่คะเล่าให้ฟังหน่อยว่าช่วงแรกเนี่ย

ขึ้นมา ท่าทางสีหน้า

หลังจากที่รับผู้โดยสารมาจากสนามหลวง
ก็เป็นผู้หญิงผู้ชายลงเสร็จ
หน้าโรงแรมปรินซ์พาเลซ
ขับไปอีกสักร้อยกว่าเมตร

แล้วก็โบกเปิดประตูด้านซ้ายคนขับ

ผมก็บอกว่าโอเคครับยินดีครับ

เข้า ถนนหลานหลวง

เซ็นทรัลปิ่นเกล้า ระหว่างทางเขาก็ชวนคุยอะฮะ

จะทำงานอยู่ราชการหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ

ที่จะไปเซ็นทรัลนี้คือจะไปซื้อของ

ว่างั้นนะ ระหว่างนั้นเขาก็ชวนคุยผมก็ผมก็ชวนคุยบ้าง

ก็ถามเรื่องส่วนตัวผมนิดหน่อยถาม
เรื่องลูกอะไรอย่างนี้พักที่ไหนอะไรอย่างนี้
ผมก็ตอบว่าผมอยู่แถวรังสิตอย่างเงี้ย ครับครับดูดู ซึ่งก็แต่งตัวดีใช่ไหมพี่
เหมือนหัวหน้าอยู่เหมือนผู้จัดการอยู่ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้จัดการโรงแรมไหนยังไง
บอกว่าเป็นผู้จัดการโรงแรมอะไรนี่แหละผมจำชื่อไม่ได้อยู่แถวๆนั้นนะฮะ
อืม ทีนี้พอก่อนจะไปถึงที่หมายเนี่ย
คือเขาทำยังไงแล้วก่อเหตุยังไงบ้าง อืมปกติผมผม

เพื่อที่จะไปเอาของว่างั้นนะ สั่งของไว้
แล้วทีนี้เขาก็กำกับเส้นทางอย่างเดียวเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เขาก็บอกให้จอดข้าง
รู้สึกจะเป็นเป็นตู้กระจกทางเข้าห้างอะนะ บอกว่าของอยู่ตรงนี้แหละ
น้อง เนี่ยพี่มีแบงค์พันน้องมีมีแลกสักพันหนึ่งไหม
แบงค์ย่อย ผมก็ว่าเออมีครับผมก็นับให้นะ พันหนึ่ง แล้วเขา
พี่แล้วแบงค์พันธุ์พี่ยังไม่ได้ให้ผมใช่ไหมผมก็ถามกลับไปนะ
ใช่ใช่พี่ยังยังเดี๋ยวต้องจ่ายค่าของเดี๋ยวเดี๋ยว
กดบัตรมาให้อย่างเงี้ยแล้วรอทีเดียวเพราะว่าน้องต้องกลับไปกับ
พี่อยู่แล้ว แล้วก็ขอยืมอีกห้าร้อย แต่ตอนแรกก็คือ อ้าวตอนนั้น
ให้ไปแล้วพันหนึ่งใช่ไหม อีกห้าร้อยแล้วเราก็ อืมถ้าให้ไป
หมดนี่เราก็ไม่เหลือก็เลยเอา เอาไปสี่ร้อยแล้วกันพี่ นั่นนะทีนี้เขาก็
บอกว่าน้องรอแป๊บนึงนะเนี่ยห้องนี้แหละผมก็ผมก็ถามห้องนี้นะ
พี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่อื่นนะ แล้วทีนี้เราก็มองตามใช่ไหม
เริ่มคิดแล้ว เริ่มกังวลละ วินาที วินาทีแรกตอนที่เขายังไม่ส่งแบงค์พันให้พี่เนี่ยแต่แต่พี่ส่งแบงค์ย่อยไปใช่ไหม เออช่วงนั้นมันมัน

ขวางทางเขามีมีรถจี้ตูดมาด้วยหลายคันแล้วก็เลยพย
ยามเดินหน้า หลบไปมัน
มันช่วงจังหวะแบบเนี้ยมัน แต่ว่าเขาตอนที่พี่หยิบ แบงค์ แบงค์ย่อยที่เขาขอแลกเนี่ยส่งให้เขาเนี่ยคือยังไม่ได้รับเงินแบงค์พันมา อืม ซึ่งซึ่งตอนนั้นคิดไหมว่าเดี๋ยวเขาคงส่งมาหรือว่าเอะใจแล้วยัง ยังยังยัง ก็เลย

เอกใจอยู่ว่าแต่ว่าเรามองว่าเออ
เป็นห้องเพราะจอดข้างอย่างนี้เป็นตู้กระจกเนี่ย

ก็ว่าจะทำไงดีหรือจะตามเข้าไป

แล้วฮะตั้งแต่จริงก็ ตั้งแต่ที่เขา
ลงชั้นใต้ดินแล้วแหละจริงนะสังหรณ์ใจนะ

คิดว่าคงคงคงไม่เป็นไรเพราะว่าสูงอายุเนอะ ค่ะ หลังจากนั้นพี่ก็รออยู่จอดรออยู่ ครับก็ตอนแรกก็รออยู่สักห้านาทีสิบนาที
ก็พยายามว่าจะวนหาที่จอด
ไม่มีที่จอดก็วนกลับมาที่เดิมหารอปภ.

ทำให้เรารู้สึกได้ไหมว่า เขาจะชิ่งแล้วนะ
ก็สังเกตได้ตอนรู้สึกแบบที่มองผ่านกระจกเข้าไป
เห็นเขาเดินก้าวบันไดมันเดิน เร็วผิดปกติ
ฮะ สังหรณ์ใจล่ะ
แต่ แล้วก็คำสุดท้ายที่แกพูดก็คือบอกว่าให้รอแค่นั้น

ค่ะ แล้วเขาก็ไป ครับ

ได้บอกพี่รอปภไหมว่าป้าคนนี้หน้าตาแบบนี้เคยเห็นไหม

จุดรปภ มันมันไกลกันอยู่นะ
น่าจะประมาณเป็นร้อยเมตรเหมือนกัน ประมาณร้อยเมตร
แต่ได้เล่าให้พี่รปภฟังไหม เขาเขาเขาบอกไหมว่า เล่าเล่าฮะคือ เขาเขาก็มองว่าสงสัยพี่จะโดนแล้วแหละ
เพราะว่ารู้สึกจะมีสามสี่ลายแล้ว ที่ที่มามาลักษณะคล้ายอย่างนี้
จอดที่เดียวกันไหม ใช่ใช่ใช่ประมาณเนี้ย
รู้สึกคนหนึ่งโดนไปห้าร้อยคนหนึ่งสองร้อยอะไรประมาณเนี้ย
ทีนี้พอหลังจากที่พี่ประสบเหตุแบบเนี้ยส่วนตัวคิดยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้างแล้วก็เหมือนแบบ เอ่อ คิดไหมว่าคุณป้าอายุประมาณนี้
จะมาก่อเหตุลักษณะแบบนี้กับพี่ แท็กซี่เนาะ โอ้โ หคิดคิดไม่ถึงเลยฮะ
เพราะว่าเราก็เสียดายตังค์ โอ้โหกว่าจะได้ เนาะ
ใช่ ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยพี่หมดไปรวมๆแล้วคือ ถ้วนเลย พันสี่ร้อย
ครับ อืมซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยนั่งมิเตอร์จากตรงนั้นมากดมิเตอร์มาเท่าไหร่
อยากจะให้ตำรวจดำเนินการยังไงบ้างอยากเอาผิดยังไง
ฝากเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยพี่แท็กซี่ไหม
ก็อยากจะฝากเตือนเพื่อนแท็กซี่อยู่ฮะ

การที่ผู้โดยสารมาขอยืมเงินเนี่ย
ต้องต้องพยายามยากหน่อย

คือแบบนี้ผมคือแบบมองโลกแง่ดีเกินไป